คุณผู้ชมมาถึงหนุ่มคนนี้เลยหนุ่มบอสโตนนท์นะคะ
ก่อนหน้านี้โอ๊ยผอมมากน้ำหนักลดลงไปเยอะเหมือนกันหลายคน
ก็แบบเอ๊ะไปทำอะไรมาหรือเปล่านะคะ

คือเจ้าตัวเนี่ยหน่อยเพราะว่าโดนหาว่าเป็นพระเอกติดยา
ล่าสุดค่ะกลับมาฟิตเลยจ้ะ
ดูกล้ามก่อนวงแขนกล้ามเป็นมัดเลยนะคะ
กลับมาฟิตร่างกายจนดูอ้าวหล่อ
มีน้ำมีนวลมีกล้องมีกล้ามนะคะ

อ๋อ ไม่ได้ติดฮะ

คือเราเครียดปกติเราเป็นคนผอมอยู่แล้ว
หรือว่าหยุดออกกำลังกายแล้วก็จะผอมอะไรอย่างนี้

อ้วนอยากผอมบางคนผอมอยากอ้วน
มันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากจริง
ใช่ค่ะมันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากค่ะไม่มีใครเข้าใจจริงนะ
ส่วนข่าวลือสนั่นนะคะว่าบอสโตนนซุกลูก
เพราะว่ามีคนติดใจกับภาพที่หนุ่มบอสเนี่ยโพสต์กับเด็กวัยแบบเบบีแบบเบาะค่ะ
เจ้าตัวก็เลยชี้แจงกับทางบันเทิงไทยรัฐเลยว่า
รูปภาพที่อุ้มเนี่ยที่โพสต์ที่เห็นเนี่ยนะ

หลานสาววัยแปดเดือนลูกของพี่ชาย

แต่ยืนยันว่าตัวเขายังไม่มีลูกจ้า
ที่ถ่ายรูปกับเด็กหลายคนเข้าใจว่าเป็นลูก
อ่าใช่ หลานหลานฮะแต่ว่า
คือผมกับพี่ชายตอนเด็กน่าจะคล้ายกัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหลานออกมาแล้วมันหน้าคล้ายผม
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะเอามาค่ายเอง
แต่เรายังยังไม่แต่งงานไม่มีลูกของเรานะ ยัง

ลูกพี่ชายเอาจริงนะมีลูกก็ต้องเหอะเป็นธรรมดา
นี่มีหลานก็เหอะเป็นเหมือนกัน

แต่นี่ยังไม่มีหาเงินก่อนเขาบอกอย่างนี้